หมายว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับบรรดาพนักงานตามความประสงค์ของของพนักงานได้หรือไม่นะ
ในส่วนของกระบวนการทางด้านแรงงานเนี่ยนะครับก็ ได้มีการดำเนินการจนถึงชั้นศาลแล้ว
ทางศาลแล้วก็ทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะไปกำกับดูแลให้มีการปฏิบัติตามที่ศาลได้มีคำสั่งไว้
ส่วนในประเด็นวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ กรณีที่โรงแรม ไม่ได้ต่อใบอนุญาตไม่ขอร้องขอต่อใบอนุญาต
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางพนักงานก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนดองเขาไว้
ถ้าสมมติว่ามีการปิด อย่าง เป็นกิจจลักษณะเขาก็ได้สิทธิ์ตามกฎหมายแรงงานต่อไป

จะได้นำไปดูในข้อกฎหมายว่าสามารถดำเนินการได้มากน้อยเพียงใด
แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ จะต้องปฏิบัติต่อไปก็คือการดำเนินการให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย ก็ ท่านใช้เวลามากน้อยขนาดไหน
มันอยู่ที่การที่ต้องพิจารณาอันนี้ยังตอบไม่ได้แต่ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดนะฮะ

ดูข้อกฎหมายดูหลักการทั้งหลายที่มันเป็นข้อกฎหมาย
ก็เชิญเข้ามานะครับ
เพราะมันมีสองประเด็นนะประเด็นความเดือดร้อนกับประเด็นข้อกฎหมาย
ความชัดเจนนะครับเพื่อเขาจะได้ไปทำปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานได้นะครับ